ที่ความน่ารักสดใสซื่อของเด็กนะคะ
หลังจากที่คุณครูบอกว่าไปเข้าแถวหน้ากระดานเลย

แถวหน้ากระดานแถวหน้ากระดาน เออวางไว้เอา คุณคุณคุณมีเขียนหมายเลข เดี๋ยวตรงไหนคู่แข่งคู่ไผ่
คุณคุณมีกระเดียนไหม

ดานเลย

เอาคลิปนี้นะคะคุณปันศิลา

กำลังดูการบ้านให้น้องคนหนึ่งนะคะ

ไปเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งน้อง

ไปยืนเรียงกันจนเต็มหน้ากระดานดำไปหมดเลย

ออนไลน์ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า
นักเรียนทำถูกแล้วผิดตรงไหนเอาปากกามาวงสิ
บางคนบอกว่าเป็นความน่ารักของเด็กในต่างจังหวัดเขา

แล้วบางคนบอกว่าอ๋อที่ถูกต้องแบบนี้เอง
ผมทำผิดมาตลอดเลย ครับแม่ถ้าอยู่นอกห้องทำไงคุณ
อยู่ที่สนามหรือว่าที่โล่งแจ้งไม่มีกระดานดำแบบนี้

วิ่งขึ้นห้อง เด็กวิ่งขึ้นห้องทันทีนะครับ